ใครยังไม่ตื่นค่ะมาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ

บอยปกรณ์ถือว่าเป็นจอมเกลียนจริงค่ะ

ไปแกล้งคนในกองถ่ายพี่ช่างตรงแถวนั้น

นางเดินนะคะเข้ากองงวงเงียกันแต่เช้าคุณผู้ชม
เหยื่อรายแรกมาแล้วค่ะโยนหนึ่งสองสามอ้าย โอ้

กำลังทำผมซีริต้าเจนเซ่นคุณผู้ชม

วิ่งหนีหัวกระเจิง

แต่ว่าเพื่อความฮาไปดูคลิปชัดกันอีกทีเลยค่ะ

หัวเราะโมเบอร์

แกผีเออตุ๊กตาผี พี่อิง

ความสำนึกใด ไม่ใช่แต่นี่

เป็นหัวใจวายเนี่ยไม่ไหวนะคะคุณบอยประเกียร์นะคะ
ถือว่าเฮฮากันไป อันนี้กองแต่ตัดสลับเอาขั้วอารมณ์กันบ้าง ไม่ฮาคุณผู้ชมกับเรื่องปลากระเบนกับรายการมาสเตอร์
แลนด์เนี่ยคุณผู้ชมก็ภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นทอส
เช้าเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นรายการทำอาหารนะเนาะแต่ว่าหลายคนก็ติดตามกันอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นภาพที่นี่แหละ มันดูแล้วมันแบบสะเทือนใจนิดนึง
เฉลยโจทย์ในการทำอาหารต่อไปเป็นปลากระเบน
แล้วก็คนวิ่งเข้าไปแบบเหมือนจะไปเฉือน
ลายเป็นแบบดราม่าหนักมากนะคะ
ซึ่งหนึ่งในดาราที่ออกมาโพสต์คุณปั้นจันปรมาเพราะเขาชอบดำน้ำ

ปลาเหล่านี้มันแบบแทบจะศูนย์พันแล้ว ค่ะ
ต้องให้มันวิกฤตก่อนถึงจะมาอนุรักษ์รักษากันไว้หรือเปล่า

คุณแอนซี่นี่เป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูปเปอร์นะคะ

ใช่นะคะซึ่งนางก็บอกว่าฉลามวาน
อธิบายกันไปนะคะว่าปลากระเบนมันหายากแล้วนะตอนนี้

ก็อธิบายค่ะว่าปลาที่เห็นเนี่ยก็คือปลายี่สน
เป็นปลากระเบนนะคะค้างคาว

ปลากระเบนค้างคาวเห็นบอกว่าเนี่ยเป็นติดโอท็อป
ระดับห้าดาวของจังหวัดเพชรชบุรีด้วยนะคะ

เท่านั้นแหละค่ะก็เกิดกระแสวิภาพวิจารณ์มากมาย
คนที่บอกว่าไอ้คนที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้เงิบหรือเปล่า

ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าส่วนตัวนะ
คือจริงปลายี่สนเนี่ยอาจจะทานได้นะคะคุณผู้ชม

มันเหมือนเราแบบส่วนสัดส่วนของปลากัน
เหมือนเราแบบทานหมูแล้วเอาหมูมาทั้งตัว

เขาก็บอกว่าคนที่รับประทานอะไรแบบนี้

ไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตอะไรที่มันแปลกหรอก
ว่าอย่างนั้นนะคะก็ ก็ตามวิจาร